หลังจากนั้นจมน้ำเสียชีวิตเลยทั้งสามคนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าช่วงที่กู้ภัยพยายามตามหา

หาอย่างไรก็ไม่เจอสักทีนะคะ
จนคนแถวนั้นและครอบครัวรวมใจกัน
นำบายสีไปไหว้ขอขมาพญานาค
บอกว่าให้พญานาคเปิดทางให้พบศพทั้งสองศพ
สรุปสุดท้ายค่ะขอคำมาไม่นาน

เจ้าหน้าที่หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงหรือนรขเขตนครพนมค่ะ
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำ
อรไทยกู้ภัยสว่างนาวาธาตุพนม

จากการจมน้ำโขงสามศพด้วยกัน
เหตุการณ์นี้นะคะก็คือสามแม่ลูก
คือแม่หนึ่งคนแล้วก็ลูกชายอีกสองคน
ลงไปเล่นน้ำที่หาดทรายกลางน้ำโขง
ในพื้นที่อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม
แล้วก็ถูกน้ำผงกลืนหายไป
ผู้เสียชีวิตที่เป็นแม่เนี่ยนะคะทราบชื่อนาง
บันทิตาพรพร้อมธนรัฐอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ
ลูกชายสองคนชื่อว่านายนัทธวัฒน์พร้อมธนรัฐอายุยี่สิบสี่ปี
และอีกหนึ่งคนนะคะเด็กชายบรรณวิทย์พร้อมธนรัฐอายุสิบขวบค่ะ
โดยพบศพผู้เสียชีวิตรายแรกก็คือผู้เป็นแม่ก่อนเนี่ยนะคะ
กระทั่งวันถัดมาค่ะระดมค้นหาอีกรอบ
แล้วก็ไปพบศพเด็กชายบรรณวิทย์ลูกชายคนเล็ก
และนายนัทวัฒน์ลูกชายคนโต
แต่ก่อนที่จะพบศพชาวบ้านเขาร่ำลือถึงความอาถรรพ์ของแม่น้ำโขง
จุดนี้บอกว่าเป็นวังพญานาคมีคนตายเป็นประจำ
และตายทุกปี ก็เลยตัดสินใจกัน
ญาตินำเครื่องสักการบูชาเป็นพานบายสีค่ะมากราบไหว้ที่ริมฝั่งแม่น้ำโขง
ขอขมาแล้วก็ขอบารมีองค์พญานาคให้พบศพสองคนที่เหลือ
ไม่นานพบศพจริงนะคะสองพี่น้องนำร่างไปบำเพ็ญกุศลค่ะ
นอกจากนี้นะคะชาวบ้านรายหนึ่งอ้างว่า
ก่อนที่สามแม่ลูกจะเสียชีวิตคนระแวกนั้นฝันค่ะ
ฝันว่ามีพญานาคมาบอกว่าอยากได้คนไปอยู่ด้วยสามคน
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะชาวบ้านเขาบอกมานะคะ
ไปสอบถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ
เล่าให้ฟังว่าช่วงนั้นตัวเองก็ไปด้วยนะ
ไปกับสามคนนี้แหละพี่น้องพี่ชายคนโตน้องชายคนเล็ก
หลังจากนั้นค่ะเขาบอกว่าน้องชายคนเล็กที่เสียชีวิตก่อนเนี่ยนะคะ
พลัดตกลงไปในร่องน้ำลึกเห็นท่ากำลังจะจมน้ำ
แม่และพี่ชายกระโดดลงไปช่วยสรุปเสียชีวิตทั้งสามคนเลยนะคะ
ส่วนตัวเธอเองที่ไปด้วยในเหตุการณ์วันนั้นประคองตัวเองขึ้นมาบนหาดได้

ทีแรกนะแกผลักผลักหนูกับน้องขึ้นมาแล้วแต่น้องมันมันก็เด็กเนอะ
มันก็เลยแบบจะไปเกาะแม่แต่หนูตัวคนเดียวอยู่แล้ว
หนูก็จมลงไปนั่นแหละอืมแต่หนูก็ขึ้นมาได้
คือหนูก็พยายามลอยตัวแต่น้องกับแม่กับพี่นัทก็คือไหลไป
แถวกลางน้ำแล้วอะโอ้ไหลไปแล้วใช่มันก็เลยแบบช่วยไม่ทัน
หนูก็ต้องช่วยตัวเองก่อนนะไม่งั้นหนูก็ต้องจมลงไปกับเขาด้วย
บรรยากาศการบำเพ็ญกุศลที่วัดชัยมงคลนะคะ
พ่อของครอบครัวนี้หัวหน้าครอบครัวนี้นายวัชิรเกียรติพร้อมธนรัตน์อายุหกสิบปีค่ะ
แทบไม่มีแรงลูกเดินเลยนะต้องค่อยขยับตัวเดินไป
แล้วก็ไปเอาผ้ามาเช็ดเท้าของลูกที่เปื้อนโคน
คือเป็นภาพที่เขาบอกว่ามันเศร้ามากเลยนะคะ
ไม่ต่างจากนางบันทิตาผู้เป็นป้าค่ะนั่งเกาะขอบโลงศพร้องไห้อย่างน่าเวทนา
เพื่อนของผู้ตายเองก็มายืนร้องไห้สะอึกสะอื้น
ส่วนการกำหนดวันชาปนกิจตอนนี้ยังไม่ได้ตกลงนะคะว่าจะทำวันไหนค่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะสูญเสียพร้อมกันสามชีวิตนะ นะฮะ